นำให้คุณผู้ชมนะหยิบแว่นตากันแดดมาสวมใส่ซะ
เพราะว่าออร่ามันกระแทกตาจนต้องสวมแว่นเลยค่ะคุณผู้ชม
พูดก็พูดนะยิ่งใกล้จะเป็นเจ้าสาวสาวจิ้นยิ่งสวยวันสวยคืนนะคุณผู้ชม
อร่า ใช่ค่ะที่เขาบอกว่าสาวที่ใกล้จะเข้าสู่ประตูวิวา
มักจะมีออร่าเจ้าสาวเปล่งประกายออกมามันน่าจะจริงนะพี่แจ๊ค
ล่าสุดนี่ค่ะทำเอาคนทั้งงานตะลึงไปเลย
บอกเลยว่ามีแต่คำว่าสวยสวยสวยสวยเต็มไปหมดจริงค่ะ
ลุคถัดมาเห็นภาพแล้วบอกเลยว่าจึ้ง นี่ชุดราตรีสีเขียวขับผิวให้ผ่องขึ้นไปอีกสิบเท่า
พร้อมกับหน้าผมที่แบบคิดมาอย่างดีแล้วแหละ พร้อมกับความสวยหรูดูแพงจริง
และท่าโพสต์ตัดกับฉากหลังสุดอลังการโอ้โหลุคนี้ภาพนี้เซตนี้ไม่มีอะไรจะติ
เอาคะแนนไปเลยจ้ะร้อยเต็มเออเห็นลุคออกงานความสวยพุ่งปรี๊ดขนาดนี้
ยิ่งทำให้แทบจะอดใจไม่ไหวอยากเห็นสาวคิมในชุดเจ้าสาวเนาะพี่แจ๊คเนาะ ใช่

เนี่ยภาพต่อมานี่มันงานอะไรอะ
งานนี้ก็คืองานแต่งพี่สาวแท้ของหมากค่ะพี่

เชื่อว่าวันที่หมากเป็นเจ้าบ่าวเนี่ยนะคุณผู้ชม
หล่อความโอป้าต้องพุ่งทะยานกว่านี้แน่นอน
ส่วนคิมเนี่ยนะวันที่ไปงานเนี่ย
เธอมาในเดรสสีแดงสดเลยคุณผู้ชมนี่
มัดผมเรียบน้อยแต่มาก
ขับให้ใบหน้าของเธอเนี่ยทั้งเด่นทั้งเก๋ขึ้นมาอีก
แล้วช็อตที่ชาวเน็ตเห็นแล้วมันมีความสุขก็คือ

ถ่ายรูปหน้างานคุณผู้ชมดูสิ
ท่าทางการโพสต์ใดคือธรรมชาติมาก
เป็นอินเนอร์ความสุขที่ออกมาจากข้างในจริง
คืออยากเห็นคู่นี้ในชุดบ่าวสาวแล้วนะ
คือแบบมันจะมีมันจะมีหวานมากกว่านี้ไหมคือเราอยากเห็นมากเลยซึ่งงานแต่งก็จะเกิดขึ้นภายในปีนี้
และแน่นอนนะคะว่าแม่แจ๊คของเราก็ต้อง
ง่ายอะ สวยดูดิเธอดูลุคคือง่ายมากแล้วก็เชื่อว่างานแต่งต้องเป็นงานแต่งที่แบบว่ามีแต่ความสดใสแน่นอนเลยก็สวยแล้ว
นาทีนี้พี่แจ๊คยกทงขาวยอมแพ้แล้วอะ